มีเรื่องของวัดอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ทางสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยไปร้องเรียน
ถึงสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติให้ตรวจสอบพฤติกรรมของภิกษุณีรูปหนึ่งนะคะ
ว่าอาจจะกระทำเข้าข่ายละเมิดพระวินัย
เพราะว่ามีการโปรโมทจำหน่ายสบู่น้ำมนต์แล้วก็บรรยายสรรพคุณเกินจริงค่ะ
ภิกษุณีสุทัศนาหรือว่าอดีต หมอปลาย พราย กระซิบ นะคะ จริงๆการเกิดสบู่น้ำมนต์ หัวโป
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยเป็นภาพตอนที่กำลังบรรยายสรรพคุณของสบู่ยี่ห้อหนึ่ง
ซึ่งระบุว่าสามารถชำระล้างอวิชชาทั้งปวง
ซึ่งแม้แต่ดาวตลกนักพูดชื่อดังยังเคยเอาไปพูดกลางการแสดงมาแล้ว
ทั้งนี้พฤติกรรมนี้นำไปสู่การตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่
เนื่องจากถ้าหากบวชและถือครองสมณะการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ

นอกจากนี้ยังพบว่าสบู่นั้นเมื่อครั้งภิกษุณียังเป็นคารวาส
เคยทำพิธีปลุกเสกก่อนวางจำหน่าย
เพื่อให้สบู่มีสรรพคุณทางด้านหนุนดวงชะตาโชคลาภ
เรื่องนี้ล่าสุดในศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ได้โพสต์เฟซบุ๊คค่ะระบุบอกว่า
ทำหนังสือถึงสำนักงานพุทธศาสนาและมหาเถรสมาคม

เนื่องจากอาจเข้าข่ายละเมิดพระธรรมวินัย
เพราะว่าเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากความเชื่อของผู้คน
อาจอยู่ในพวังแห่งความไร้หนทาง
อาจจะเข้าข่ายการฝ่าฝืนศีลของภิกษุณี
ซึ่งบัญญัติมิให้สมณะห้ามรับเงินทองห้ามซื้อขายด้วยเงินทอง
ห้ามซื้อขายโดยใช้ของแลกเป็นต้นนะคะ

แม้ภิกษุณีสุทัศนาอ้างตัวว่าบวชที่ศรีลังกา
แต่เมื่อจำพรรษาในไทยก็ต้องอยู่ภายใต้กฎของสงฆ์ไทยและกฎหมายไทย

ภิกษุนี สุทัศนาเตรียมแถลงรายละเอียดอีกครั้ง